เรื่องราวความรักค่ะความรักระหว่างหญิงสาววัยห้าสิบเจ็ดปี
กับชายหนุ่มวัยสี่สิบเจ็ดปีแล้วก็พบรักกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะคะปรากฏว่าตัวฝ่ายหญิงอะค่ะ
ไปทำบุญที่จังหวัดหนองคายไปกับเพื่อนแล้วผ่านจังหวัดที่ฝ่ายชายอยู่
ปรากฏว่าฝ่ายชายมาขอเจอบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
ผู้ชายก็คือคนเสื้อน้ำเงินที่เดินมาที่รถตู้ค่ะ ฝ่ายหญิงก็อยู่ในรถตู้
แต่กองเชียร์คือลุ้นกว่า กองเชียร์ทำหน้าลุ้นมาก
เพื่อนที่อยู่ในรถนะคะ แล้วก็สนับสนุนมากบอกโอเค ครับ
รอรอแต่บรรยากาศมันก็มุ้งมิ้งอะเนาะ
คุณน้าวัยห้าสิบเจ็ดนะคะ คุณน้าที่เดิน ไปคุย ด้วยใช่ไหม ไอหน้านางเอก
เห็นหน้าหน่อยคนนี้ค่ะใช่เห็นแล้วยังสาวสวยและเป๊ะจริงจริงค่ะ
นี่ก็บรรยากาศน่ารักล่ะค่ะก็เอามาให้ดูกัน
กองเชียร์น่ารักกองเชียร์ขำดี